แต่คุณป๊อปเองเนี่ยนอกเหนือจากเทพเจ้าแล้วเนี่ยนะฮะ
รู้สึกว่าจะโดนเจ้าที่เนี่ยมาหยอกล้ออยู่บ่อยๆด้วย
สมัยเราอยู่มัธยมคุณพ่อก็ลูกคนจีนเนี่ยนะครับ

แต่ก่อนจะไปทำงานเนี่ยก็ต้องไปว่ายน้ำอีก

พอไปทำงานสิบเอ็ดโมงสิบโมงก็ง่วง

หนีลงมานอนที่ห้องเก็บของคนเดียวอ่าอ่า

จำได้ว่าตอนนั้นประมาณ สิบห้า สิบหกอะครับ ครับ

แล้วก็จู่ๆก็เหมือนกับมีคนมาชะโงกดูเรา
ผมก็ลืมตาแต่ลืมไม่ขึ้น

พอตื่นขึ้นมาปุ๊บก็แบบดูนาฬิกาก็

ถ้าเป็นคนเหนื่อยแล้วความกลัวจะถอย

แต่ครั้งนี้เขามาประมาณแบบมีคนมาพูดอยู่ข้างหูอะ
เขาบอกว่าไงเป็นเสียงเด็กฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโห
ผมก็ตกใจแบบจะตื่นอีกแต่ก็ตื่นไม่ได้อีก

ก็จะพยายามพยายามที่จะดิ้นแล้วก็จะสู้
จนกว่าจะออกมาได้ก็ประมาณ สิบโมงสามสิบห้า สิบโมงสี่สิบ
เราคิดว่ามันนานแต่จริงๆมันแป๊บเดียวเอง

พ่อก็ถามว่าเมื่อกี้อะอัวโทรไปหาลือที่โต๊ะ
หรือทำไมไม่อยู่ที่โต๊ะ

เราตัวพ่อด่า คืออย่าคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระ อ๋อ
นั่นคือผมแบบเรื่องที่ผมศรัทธาจริงนะแล้วผมเชื่อมากนะครับ

ผมเป็นคนศรัทธาเลยดีกว่าแล้วผมเป็นคนเชื่อแล้วผมไม่เคยกล้าลบหลู่
นี่ขอมาออกนะครับ เพราะเป็นแฟนรายการจริงๆ อ๋อ

ชอบมากแล้วเป็นสิ่งที่แบบทุกคนที่มาออก
ผมเชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวของตัวเอง กับสิ่งที่มองไม่เห็น
แล้วผมเชื่อเสมอเก่งหรือจะสู้เฮงไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อืม
เป็นเด็ก นักเรียนเรียนดี แต่เคล็ดลับการเรียนดีอันหนึ่งที่คนไม่ทราบอ่าฮะอืม

ผมจะต้องให้เจ้าทำพิธีที่ดินสอ

ใช่เวลากาจะได้กาถูก
อย่าเรียกว่างมงายแต่มันเป็นมันความรู้สึกที่มัน

ก่อนที่ผมจะทำอะไรในชีวิต
ต้องมีเลิกมียาม มีทุกอย่างหมด ทุก อย่างผม

อันนี้มันเป็นสิ่งที่พวกคุณปลูกฝังกันทั้งตระกูลเลย

นั่นคือเทพเจ้าที่ครอบครัวของคุณเนี่ยนับถือ

หลังจากนั้นครอบครัวพี่กับตัวพี่เอง
ก็เริ่มไปไหว้สารเทพเจ้ากวนอู

เพราะอะไรถึงเปลี่ยนไปไหว้สารเทพเจ้ากวนอู สืบเนื่องจากว่า
สืบเนื่องจากว่าองค์เทพเจ้าจิวชางกงเนี่ย

ก็มันเลยขาดที่พึ่งไม่มีที่คนจะถามไม่

กลับกับทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ว่าได้เจอเทพเจ้ากวนอู

เดินสะพานมีดฉลองปีประจำปี

ประทึ่งเขาเรียกชื่อคุณพ่อผม

เรียกว่าเข้าไปปั๊บท่านประทับทรงอยู่นะ

แล้วยังเดินกำลังจะเข้าก้ามเข้าประตู
ธรณีท่านก็เรียกชื่อกวักมือเข้ามาละ แล้วยังไง

ก่อนนี้ไปไหว้เทพเจ้าจิวชังกงมาใช่ไหมใช่ บอกอย่างนี้ ถ้าชี้อย่างนี้เลย ตอนนั้นเทพมามาทักเลยเป็นเทพเจ้าเตียวหุย ศาลนี้เป็นศาลเท อ๋อ ทายอย่าง นี้เลยเป็นเทพเจ้ากวนอูเหรอฮะ คือเขารู้หมดเลย เป็นเทพเจ้าเตียวหุย
กวนอู แต่คนประทับทรงเนี่ยเป็นเทพเจ้าเตียวหุย อ่า อ่
เห็นไอ้ไอ้แตงโมลูกใหญ่ๆก็วางลงมาเลยทะลุหมด อย่างนี้ใครจะกล้าขึ้น
มีคมอย่างนี้ให้ผมก็ยืนอยู่แค่กลางๆยืนอยู่

เปลี่ยนเสื้อ ให้ผมเปลี่ยนเสื้อใส่ใส่เสื้อศาลเจ้าทำพิธีแล้ว

สายเปลี่ยนไหมครับพ่อเปลี่ยนไหมฮะ พ่อแล้วพ่อเดินไหม อุ้ยแล้วเป็นยังไงฮะ เปลี่ยนต้องเปลี่ยนเลย เดิน ก็ต้องปีนขึ้นไป มันมันชันกันต้องเกาะ
ก่อนเราเราเรา เราก็ไม่กลัวแล้วก็ใจมาถึงได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจจริงๆเรากลัวแล้วไม่กล้าขึ้นนะ มัน ไม่กลัว เออกล้าขึ้นแปลกเหมือนกัน พ่อไม่กลัวเท้าเท้าขาดเลย แต่ว่าณตอนนั้นน่ะไม่ กลัวกล้าขึ้น อืม แล้วขึ้นไปแล้วมีอาการเจ็บหรืออะไรไหมคุณป๊อปได้เห็นคุณพ่อเดินบันไดมีดไหมฮะยังไม่เห็น โง่ ไม่มี ครั้งนั้นยังไม่เห็นแต่เห็นในรูปแล้วน่า กลัวมากบอกปาคะ เดิน พ่อก็บอกว่าให้วันหลังลือไปเดินด้วยกัน เดี๋ยวนี้คงไม่ไหวจริงๆผม ไม่ไปคือไปไป โอ้ น่ากลัวจริงๆอุ้ย ป๊อปไปป๊อปไปไหม

จำลองแบบเดียวกับที่ศาลเจ้าที่บ้านเมืองมาตั้งตรงนี้

ครับ องค์นี้คือเทพเจ้าเล่าปี่ องค์ซ้ายมือคือเทพเจ้าเตียวหุย
นี่คือเทพเจ้ากวงเพ่งไทจื้อ

บุตรบุญธรรมของเทพเจ้ากวนอู
นี่เทพเจ้า จิวชางกง
จิวชักกงคือทหารเอกของเทพเจ้ากวนอู

คือกุมารทองนะครับ

ออกไป อ๋อเพราะจริงคล้ายๆว่าตรงนี้ก็คือคล้ายๆทางสามแพร่ง

ทางสามแพร่งนี้ก่อนที่จะตั้งศาลอันนี้นะ

ก็เลยอัญเชิญศาลเจ้านี้มาตั้ง
ป้องไว้ปรากฏว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นจะไม่มีเลย
อ๋อวันนี้เห็นรูป ต้นไปเลย ใช่ ใช่ ครับ
และนี่นะครับก็คือศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวจากนี้ไปเราจะไปชมกันที่นั่น
แต่ยังไงนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับสนใจนะครับ
ที่นี่เราเปิดให้สาธุชนแล้วก็สาธารณชนทั่วไปเนี่ย

ปลอดภัย
และตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ที่ศาลเจ้า
กวนตี้กงหรือกวนอูกงนะครับที่อำเภอบ้านบึงนะคร
ถ้าเกิดมาที่นี่ต้องเรียกว่ามาอยู่แถวตลาดของอำเภอบ้านบึง
หาง่ายมากๆเลยครับ ประมาณชั่วโมงครึ่งจากกรุงเทพเองครับ

เกือบร้อยปีที่แล้วนะคะ มันจะเป็นมีคนจีนมาจากซัวเถานะคะ แล้วก็ได้นำผงธูปจากศาลเจ้ากวนอูที่ซัวเถา เพื่อเดินทางมาทางเรือเรือสำเภาแดง เพื่อจะมาประเทศไทยก็มาตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอบ้านบึง แล้วก็เอาผงธูปนั้น มาไว้ที่ศาลเจ้าเล็กๆ ซึ่ง
สถานที่ตั้งอยู่ที่นี่ค่ะ เป็นศาลศาลไม้ไม่ใหญ่มากแล้วก็มุงด้วยสังกะสี ท่านก็จับร่างทรงเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มาถึงท่านก็ทรงเลย แล้วก็มายืนอยู่หน้าศาลไม้ แล้วก็ท่านก็ให้ไปเรียกคณะกรรมการ ท่านก็สั่งรื้อศาลไม้ แล้วก็มาสร้างศาลใหม่ ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คือศาลเจ้านี้เป็นศาลเจ้ากวนอูนะคะ แต่ว่าร่างทรงที่มารับใช้ประทับทรงก็คือจะ
เทพเจ้าเตียวหุยมาช่วยเหลือมนุษย์ผู้ตกทุกข์ได้ยากไม่ว่าจะเรื่องเจ็บป่วยเรื่องธุรกิจการค้าทุกอย่างยกเว้นก็คือเรื่องหวย ก็คือท่านจะไม่อนุญาต อันนี้คือเทพเจ้ากวนอูกง นี่มีจิวชังกงด้วย กวงเพ้ง ก็คือ ที่เป็นบุตรบุญธรรมของท่าน แล้วก็มี เซียนทง ส่วนองค์นี้เนี่ยคือเทพ กวนอู กงนี่นี่จิวชังกง กงเหมือนใต้ชื่อใช่ เชียนทง ใช่

ไม่ธรรมดา เพราะว่า เป็นมีดทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี้เป็นมีดหมดซึ่งผมคงไม่กล้าสัมผัสเลยแล้วเวลาท่านประ ทับอะครับท่านจะไม่ได้มีเบาะอะไรแน่นอนที่ผมยืนยันได้เพราะผม จำได้ตอนเด็กๆคือท่านจะประทับบนมีดอย่างเงี้ยตลอดเวลาครับ แล้วก็คือสานุศิษย์เนี่ยก็จะมาถวายของให้ท่านจะมาถวายผลไม้แล้วท่านก็จะสอนสอ่า เป็นมีดทั้งนั้น ใช่อ่า ใช่ใช่ั่งเราว่าให้เราเป็น
คนดีกินเจตอนอาหารเช้านะครับละเว้นเนื้อสัตว์แล้วก็เป็นกตัญญูต่อชาติบ้าน
มีเจ้าพ่อองค์หนึ่งหน้าแดงหนวดยาว ถึงเงาแฝง
ทันใดนั้นลมก็หวนกลับกลับไปอีกทิศทางหนึ่ง
จนทางนี้ก็ไม่ไหม้แล้วก็เซียมซีของท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มาก
สมัยก่อนไม่มีทรง เขาจะมาขอเซียมซีของท่าน
แล้วเซียมซีของท่านจะมีรายละเอียดมากคุณถามเรื่องอะไร
จะมีความศักดิ์สิทธิ์ถูกถูกต้องและเซียมซีของท่านจะมีมากมากมากจริงๆ
ร้อยกับหนึ่งอะหนึ่งอันครับผม

หลังจากครับผมที่พาคุณผู้ชมเนี่ยได้ไปกราบสักการะศาลเจ้าเทพเจ้ากวนอู
ที่กรุงไทยแฮกเตอร์ที่กรุงเทพ
แล้วก็มากราบสักการะศาลเจ้าเทพเจ้ากวนอูที่บ้านบึงชลบุรีนะครับ
ตอนนี้ก็คิดว่าคงได้สิริมงคลกันไปด้วยทั่วหน้าแล้วนะครับ
ยังไงต้องกลับไปเจอกันต่อในสตูดิโอเลยครับ

เราก็ได้มีโอกาสกราบไหว้บูชาผ่านรายการของเราเนี่ยแหละนะฮะครับ ครับผมครับ

พ่อฮะถ้าไปขอเทพเจ้ากวนอู
อะไรขอสุขเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องการทำธุรกิจ แค่นี้พอแล้วฮะ ได้ฮะ แต่ทีนี้เมื่อกี้นี้คุยถึงคุณพ่อไป

เดินลุยไฟมาแล้ว ยังไงเหตุการณ์ ไปเลยไป คือจริง
ขอโทษนะครับ พระที่ อรหันต์ที่ แปลงตัวเป็นขอทาน พระอรหันต์พระที่

ปีนั้นประมาณ สิบห้า สิบหก หรืออะไรเนี่ยครับช่วงวัยรุ่นเนี่ยครับ
ท่านบอกว่าปีนั้นจะมีเคราะห์ ต้องเดินลุยไฟ แล้วก็ อืม

เขาก็เลยเขียนยันชื่อเราชื่อวันเดือนปีเกิดเราเป็นยัน
แล้วก็ผูกไว้กับกระถางธูปแล้วกระถางธูปเนี่ยจะมีคนที่เขาแห่กระถางธูปเดินลุย ไฟ ครับ
หาบลุยไฟแทนเพราะเขาผ่าไปหนึ่งรอบเราก็ดูเฮ้ยเหมือนพ่อมีความคิดเหมือนพ่อ
อยากลอง เออไม่ไม่น่ากลัวถ้าเราก็เดินเองได้นี่ ก็ขอเดินเองละกัน อืม
คือสิ่งที่คุณเห็นตรงนั้นเป็นไฟที่เป็นถ่านร้อนอย่างเงี้ยนะใช่
แต่ทุกคนเขาเดินแล้วไม่เจ็บเราก็เลยคิดว่ามันคงไม่ร้อนมั้ง
ก็เลยขอพ่อไปเดินแล้วก็ไปเดิน
เท้าเปล่า เท้าเปล่าไม่มีถุงเท้าเท้าเปล่าๆเลย
รองเท้าไม่ได้ แต่คือผมบอกตรงอันนี้ต้องพูดตรงๆ
ขาเมื่อเหยียบเข้าไปครั้งแรกอะผมบอกเลยว่าร้อน
คือร้อนไม่ใช่ร้อนแบบทนไม่ได้ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ
ร้อนแบบสะดุ้ง เออร้อนแบบสะดุ้งแบบเหมือนกับอากาศมันเปลี่ยน

ก็เลยฮะแล้วโหร้อนก็เลยไปเรื่อยๆจนจบแล้วคิดว่าพองแน่ๆ
คือคิด ในใจว่าต้องพอง ไม่พองไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรจริงๆอ๋อ
แล้วพอณเวลานั้นคุณมาเห็นว่าคุณไม่เป็นอะไรเลยคุณศรัทธามากขึ้น

พี่ป๊อปเชื่อที่พี่ป๊อปมีวันนี้ก็เพราะว่าพลังศรัทธา ล้วนๆเลยแน่นอน
คือพี่เชื่อว่าเก่งหรือจะสู้เฮงนี่คือความคิดพี่มาทั้งชีวิต
คุณเคยไปศักดิ์กับเทพเจ้ามาด้วย

ขับรถก็ใจไม่ไม่เข้มแข็งจะเปลี่ยนเลนไม่เปลี่ยนอะไรอย่างนี้

ถ้าหวังก็ใช้สักใช่ไหมเอามาเลยท่านก็เอาหมึกมาแล้วก็เอาเข็มมา
แล้วก็เอาเข็มมาลนไฟแล้วท่านก็จุ่มหมึกท่านก็สักเนี่ยแต่ยังเห็นลางแล้ว
แต่คือสักอย่างนี้ก็เป็นศักดิ์เป็นคำพูดจีนแต่ถ้าไม่สักว่าอะไร
คือจากให้เราเข้มแข็งเนี่ยครับบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเป็นรอยที่ที่ไม่ได้สะอาด

อย่างที่พี่บอกอะพอพอสักมาแล้วเนี่ยจากจิตใจที่เราเคยเป็นคนขี้กลัว
เป็นคนหวั่นไหวง่ายเฮ้ยมันก็มีความเหมือนกับมีความเด็ดขาดมากขึ้น
มีความ มั่นใจ จะแบบ ใช่ คือมีความมั่นใจมากขึ้น
ท่านผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวความศรัทธาในเทพเจ้าจีน
ที่คุณพ่อได้ปลูกฝังให้กับคุณป๊อปจนกลายมาเป็นความเชื่อที่ติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้
อย่างแรกต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อมากๆครับที่มาร่วมบอกเล่าเรื่องราวมาร่วมมูกับเราในวันนี้

แต่แน่นอนนะครับว่าคุณป๊อปยังอยู่กับเราต่อนะครับ เพราะคราวนี้นะฮะพลังศรัทธาเทพเจ้าจีนนะฮะของเขาเนี่ยไปไกลถึงฮ่องกงนะครับ
เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันครับ

เขาบอกว่าจะทำให้เกี่ยวกับเรื่องเดินทางประสบความสำเร็จใช่ไหมครับคิดอะไรสมความปรารถนา
วันไหนที่เธอต้องการขอพรอะไรเธอจงหมุน
พอหมุนวันไหนอะสปอนเซอร์จะมีวิ่งเข้ามาหาเรา
เห็นบอกว่าตอนนี้นี่มีหนวดมังกรนะขึ้นที่หน้า
หนวดมังกรพี่ว่าเป็นสิ่งที่ ดี